เป็นนุ่มน้อยชาวเกาหลีนะคะ
ที่มาถ่ายแบบร่วมกับลูกพี่มะลิของเรานี่เอง

สวัสดีครับซิวครับ
สวัสดีค่ะลีโอค่ะ

낙낙쭉쭉 낙낙쭉쭉.
บายบาย จำได้
แท็กทีมกันส่งเสียงทักทายเอาใจแฟนคลับชาวไทย

ด้วยประโยคง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความน่ารัก
สำหรับสองพี่น้องสุดฮอตจากแดนกิมจิ
จองซีอูหรือชูวัยหกขวบ
และจองริโอหรือริววัยห้าขวบ

และในแบบรุ่นจิ๋วของประเทศเกาหลีใต้

ซึ่งทั้งคู่ผ่านงานถ่ายแบบโฆษณา

ร่วมกับซุปตาชื่อดังของแดนกิมจิมาแล้ว

ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะสองไอดอลตัวจิ๋ว

ร่วมกับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกามาแล้วเช่นกัน

อวดความน่ารักขึ้นปกนิตยสาร Kazz Magazine

ซุปตาตัวน้อยขวัญใจคนไทย
ส่วนบรรยากาศในการถ่ายทำก็แสนจะราบรื่น
ด้วยความเป็นมืออาชีพของคู่พี่น้อง

ให้ช่างภาพได้กดชัตเตอร์กันแบบรัว

โพสต์ท่าเป๊ะปังในทันทีค่ะ

นะคะเพราะว่าอายุเยอะกว่านั่นเอง

ดูท่าทางน้องมะลิจะแมนกว่าอีกนะ มีการแบบ

จะอิมพอร์ตมาจากเกาหลีน่ารักมากก็ตาม
แต่ดิฉันยังไม่เทใจไปให้หมดนะ
ยังเทใจให้น้องมะลิอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ